ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องของสองเด็กหนุ่มชาวสงขลาที่เดินทางเข้ามากรุงเทพ
ซี่คันนี้ฮะเขียวเหลืองคันนี้นะครับชื่อคนขับเจ้าของรถทะบงทะเบียนเห็นชัดเจนหมด
เพราะว่าญาติเขาไปตรวจสอบนะ เรียก เก้าร้อย บาท
น้องก็นึกว่าก็สองคนอะเก้าร้อย ไปถึงที่บอกเอาไม่ใช่คนละเก้า
โอ้โหพันแปดอะ น้องก็ยอมจ่ายนะ ก็คิดในใจว่าทำไมมันแพงจัง
ลงไปถึงบ้านญาติเล่าให้ญาติฟังญาติบอกโอ้โหไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้มันขูดรีดแล้วนะมันแบบเกินไปนะ
ปรากฏว่าหลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์เนี่ย
เขาก็ส่งเรื่องราวไปในเพจดังเพจหนึ่งแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรถนะ
ชื่อประจันสิงหอนแต่เขาไม่ได้เป็นคนขับ
เพราะเขาเองก็ปวดแขนมึนชาเป็นอมพลึกมาสองปีแล้ว
ลูกหลานเอาไปขับก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะไปพบตำรวจก็แล้วกันแต่ว่าต้องขอโทษทุกฝ่ายจริง
พร้อมกับวอนขอความเห็นใจอีกนะบอกว่าไอ้ที่เรียกพันแปดเนี่ย
ขอให้เห็นใจหน่อยเถอะเพราะว่าเขาได้จริงจริงเนี่ยแค่สามร้อย
คือมันใช่ไหมล่ะมีในหน้าจริงหรือเปล่า
หรือในหน้าคนนั้นเป็นใครเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องไปไล่ต่อนะ ใช่
หักในหน้าพันห้าแล้วไปเรียกลูกค้าพันแปดบอกตัวเองได้สามร้อยขอความเห็นใจ
โอ้ แม่ นี่ไม่บ้าก็เมาแล้วเนี่ยถ้าคิดตักกะแบบนี้
ท่านผู้ชมครับตกลงวันนี้นะครับ ล่าสุดฮะ
เจ้าของรถแท็กซี่คันนี้ตามชื่อคือนายประจันสิงหอน
อายุหกสิบสามปีนะครับวันนี้นายประจันได้พาคนที่ขับในวันนั้น
บอกว่าคือลูกชายของเขาชื่อว่านายสุภโชคสิงหอน
อายุสามสิบหกปีไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
นายสุปโชคบอกว่ารถแท็กซี่คันนี้เป็นของพ่อเขาพ่อเขาเป็นอำมพลึก
มีอาการชาที่มือกับเท้าซ้ายขับรถไม่ได้ขับรถไม่สะดวก
เขาก็เลยเอารถออกมาขับหารายได้เองก็ทำแบบนี้มาสามสี่ปีแล้ว
ปกติจะขับรถรับส่งหาผู้โดยสารช่วงกลางคืนแล้วก็จะกลับเข้าบ้านช่วงสาย
วันเกิดเหตุประมาณเก้านาฬิกาขณะกำลังขับรถกลับเข้าบ้านย่านรังสิต
แวะจอดรับรอผู้โดยสาร แถวสถานีขนส่งหมอชิด
กระทั่งเจอเด็กหนุ่มมากันสองคนลักษณะกำลังมองหารถแท็กซี่
เขาก็เดินเข้าไปหาแล้วก็ถามว่าจะไปไหน
ซึ่งเด็กทั้งสองคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าจะไปย่านรังสิต
ก็เห็นว่าเป็นเส้นทางเดียวกันเพราะว่าเขาก็จะกลับเข้าบ้านย่านรังสิต
คนละเก้าร้อยบาท ซึ่งปกติเคยไปส่งผู้โดยสารที่ต่างจังหวัด
ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
เพราะเข้าใจว่าเป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่าย ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะโกงใคร
เพราะว่าพูดคุยแจ้งราคาผู้โดยสารเรียบร้อยผู้โดยสารยินดีจ่าย
เหรอ นี่คือความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย
ก็อ้างว่าผู้โดยสารไม่ทักท้วงก็เลยไม่ผิด ก็ถูกต้อง
แล้วก็โพสต์ไปในเพจอ้างว่าหักค่าในหน้าพันห้า

หน้าอยู่ไหนอะใช่ไหมแล้วทีนี้พอเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะครับ
นายสุปโชคบอกว่าครอบครัวของเขาได้รับผลกระทบหนักมาก
เนื่องจากมีคนมาต่อว่ามาว่าพ่อมาว่าแม่ของเขาที่กำลังป่วยด้วย
เขายอมรับว่าเขาต้องการหาเงินไปรักษาพ่อแม่
เลยต้องคิดค่าโดยสารลูกค้าสูงสูง
ตอนนี้เครียดมาก เลยอยากออกมาชี้แจง
ต้องขอโทษสังคมขอโทษน้องผู้เสียหายทั้งสองคนด้วย
และหากอยากได้เงินคืนเงินส่วนที่คิดเกินจากค่าโดยสาร
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพราะว่าเขาบอกว่าค่าโดยสารเนี่ยมันคือสามร้อย

ยอมรับว่าเออโอเคผมเป็นราคารถขับเมามาอีกแล้วครับ
พอจะหาคนเข้าบ้านเพราะผมต้องจ่ายค่าทางด่วนค่าอะไรเข้าบ้าน
แต่ไม่คิดอาก็เห็นน้องเขาไม่ได้พูดอะไร
ผมก็บอกว่าเออราคาเท่านี้เขาก็จ่ายตามปกติ
แพงไม่แพงผมคิดว่ามันขึ้นอยู่ความเต็มใจของลูกค้าที่เขาจะจ่าย

เราแค่ถามเราก็แค่บอกเขาเออประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเองเขาก็
เขาไม่ได้ว่าอะไรน้องเขาก็จ่ายตามปกติ
แต่อันนี้มันไม่ใช่ความเต็มใจของลูกค้าไง

เขาไม่รู้เลยว่าไอ้รังสิตเนี่ยคือตรงไหน
ถ้าเกิดว่าคุณเข็มมาสอนหรือผม
เคยนั่งรถแท็กซี่จากรังสิต
หมอชิดรังสิตรู้แล้วว่าสามร้อยบาท

แล้วสุประโชคบอกว่าคิดเก้าร้อยบาท

แล้วเรายอมอย่างนี้อันนี้คือความยินยอมเต็มใจ

เขาไม่รู้ไงเขาไม่เคยมาไง
เพราะคุณบอกว่าเก้าร้อยคนละเก้าร้อยเหมาเขาก็คงคิดว่าเออสงสัยเขาคิดราคานี้กันมั้ง
เด็กเขาไม่รู้ไม่ใช่ว่าเขาเต็มใจ
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกงงในตักกะของเขาเหมือนกัน
อืมอ่าก็
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปที่กรมการขนส่งทางบกนะฮะ

ที่หมอชิด ไปเข้าพบกับนายสมชัย ราชแก้วนะครับ
เป็นหัวหน้าฝ่ายตรวจการกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการตรวจสอบนะคะ
ก็ผิดแหละค่ะจะมาอ้างอะไรไม่ได้อะ
สุภโชคก็ถือว่าผิดนะตามพรบรถยนต์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ
สามข้อหาค่ะข้อหาแรกก็คือไม่ใช้มาตรค่าโดยสารก็คือไม่กดมิเตอร์

ข้อหาใบขับขี่รถยนต์สาธารณะหมดอายุ ปรับสูงสุด สองพัน บาท
ข้อหาไม่จัดส่งประวัติผู้ขับรถให้กรมการขนส่งทางบก ปรับ หนึ่งพัน บาท
นะคะถ้าปรับสูงสุดทั้งหมดเนี่ยก็รวมแล้ว สี่พัน บาท
ทีนี้ค่ะทางกรมการขนส่งทางบกก็กำชับสุภโชคอะ
บอกว่าต้องให้บริการผู้โดยสารอย่างเป็นธรรมต้องกดมิเตอร์ทุกครั้ง นะคะ
ห้ามปฏิเสธผู้โดยสารแต่ทางกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
มันก็เป็นความผิดครั้งแรกของสุภโชคอะคุณภาคภูมิ ครับ
ถ้าผิดอีกซ้ำอีกก็เดี๋ยวจะมีมาตรการลงโทษอย่างเด็ดขาดเพิ่มเติมต่อไป
เรื่องต้นตอนนี้ก็มีโทษปรับตามนี้นะคะสามข้อหา
สุภโชคก็รับปากว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษต่อสังคม
บอกว่าเรื่องนี้ได้รับบทเรียนแล้วจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะคะ
อันนี้คือความผิดครั้งแรก หรือความผิดที่จับได้เป็นครั้งแรก
อันนี้เราก็ไม่รู้นะส่วนพ่อของเขานะครับนายประจันนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นกำลังนอนอยู่ในห้องพัก
แล้วก็เปิดดูเฟซบุ๊กเห็นมีการแชร์โพสต์เรื่องนี้ก็ตกใจ
เพราะในภาพที่เห็นเนี่ยรถแท็กซี่ป้ายทะเบียนชัดเจน
และก็รู้ทันทีว่าเป็นรถของเขาที่ให้ลูกชายเอาไปขับ ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนขับอย่างดุเดือด จึงรีบพาลูกชายออกมาแสดงตัวและรับผิดชอบกับ
เรื่องที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้จึงรู้สึกเสียใจมาก เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ขับแท็กซี่มา
ไม่เคยเอารัฐเอาเปรียบผู้โดยสารจะกดมิเตอร์ทุกครั้ง
ว่ากล่าวตักเตือนลูกชายไปแล้วว่าขอให้กลับตัวกลับใจอย่าทำแบบนี้อีก
ถ้าไปเรียกร้องแบบนั้นมันสงสารเขาบางคนคนมาจากบ้านนอกอย่างนี้
เขาไม่มีตังค์เขาก็ต้องอาศัยแท็กซี่เป็นเจ้าของรถก็จริงแต่ไม่ได้รู้เหตุการณ์ในการกระทำของลูก
และครั้งนี้ที่ผมได้รู้แล้วก็ผมก็ยอมรับผิดทุกอย่าง